ค่ะเช้านี้ข่าวแรกค่ะมาร่วมกันติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวประวัติศาสตร์
ของการแสดงความจงรักภักดีและการแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษค่ะด้วยการที่ศิลปินทั้งสามท่านนะครับ
เป็นศิลปินชั้นครูค่ะ ร่วมกันถวายบทเพลงให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
เหล่าศิลปินค่ะร่วมร้อยดวงใจพไทยชาติ
นำมาโดยสามศิลปินผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย
อย่างครูมืดประสาททองอาราม ครูเถิงเกษมทองอาราม และครูจรัญภูลลาภค่ะ
ด้วยการประพันธ์คำร้องถ่ายทอดผ่านบทเพลงพระผู้เสด็จสวรรคาลัยค่ะ
พระนามพระปรมินทรมหา
สังฆัตธรรมไทยของราชาลุนทุกข์สังเกตุ
โดยครูมืดผู้เชี่ยวชาญศิลปะวัฒนธรรมไทยสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม

บทประพันธ์เพลงนี้เกิดจากความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศค่ะที่ต้องการจะแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
และร่วมกันส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าสู่สวรรคาลัยค่ะ
จิตใจพวกเราก็นึกอยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไรไว้กับแผ่นดิน
นำเอาความรู้สึกของคนไทยทั้งชาติ
ร่วมกันเรียงร้อยดวงใจผัดไทยชาติ
ซึ่งเป็นกาบที่เกิดขึ้นคู่กับแผ่นดินไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยครับ
มาประพันธ์เป็นคำร้องให้สมพระเกียรติพระองค์ท่าน
และพระองค์เองก็เป็นอัครศิลปินในเรื่องของดนตรีทั้งสากลและก็ดนตรีไทย
เพลงแผ่นดินเพลงเพลงนี้ซึ่ง ทำเพื่อ เฉลิมพระเกียรติของพระองค์อย่างสูงสุด
และเป็นเพลงประวัติศาสตร์ที่คนไทยประสบนิกรชาวไทยนั้น
น้อมกล้าวน้อมถวายแด่พระองค์โดยที่เอาทั้งดนตรีสากลและก็ดนตรีไทยเข้ามาวาง
อยากจะให้คนไทยทุกคนร่วมกันน้อมรำลึกไปกับพวกเราด้วย